ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะไม่ไหวจะเคลียร์จริงเพื่อนบ้านแบบนี้
คือผู้ชายคนนี้เขาเคยไปวิ่งวนบนหลังคาบ้านของคนอื่นนะ
ไปวิ่งทำไม แล้วเอาหายไปปีนึงนะคุณ
คือคุณก็อยากรู้ว่าวิ่งทำไมใช่ไหมทีนี้เขาหายไปปีนึง
เขากลับมาอีกทีนึงฝีมือคนเดิม
แต่ว่ามารอบนี้นี่เอาระเบิดปิงปองมาปลาเข้าไปในบ้านเลยค่ะ

ให้ดูหลายมุมเลยคุณผู้ชมเสียงระเบิดอะบึ้มขึ้นมา
มันดังชัดเหลือเกินนะคะเนี่ยจังหวะเนี้ยค่ะ
เขาจุดแล้วนะจุดอยู่นะนี่ปลาไปแล้วไอ้ตรงวงแดง
หลังจากนั้นหันหลังแป๊บเดียวแล้วมันก็บึ้มขึ้นมานี่เป็นไฟแปลบขึ้นมาด้วย
แล้วอีกมุมนึงก็เห็นเหมือนกันเลยค่ะผู้ชายคนนี้ทำทำไมอะ
บ้านนั้นไม่ใช่บ้านของเขาค่ะเป็นบ้านของคนอื่น
นี่จะคุกคามจะก่อกวนใช่ไหมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หนองหานของอุดรค่ะ
เพื่อนบ้านเขาทนไม่ไหวหรอกเจอแบบนี้
ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กเตือนภัยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะ
ว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว สิบเก้า กันยาตีสี่กว่า
ผู้ชายคนนี้เขามาทุบหน้าต่างมาทุบกำแพงบ้าน
แล้วก็ตะโกนรั่นเลยนะช่วยผมแน่ช่วยผมแน่
มันสิฆ่าผมมันสิฆ่าผมเป็นภาษาอีสานอะ
พูดย้ำอยู่แบบนี้วิ่งอยู่บนหลังคาบ้านไปมาค่ะ
ผู้หญิงอยู่บ้านไงผู้หญิงก็กลัวสิ
เลยรีบโทรแจ้งตำรวจที่สพนหานเลย
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้กระโดดลงจากหลังคา
วิ่งไปร้านสะดวกซื้อแล้วตำรวจไปจับกลุ่มได้ค่ะ
ก็สรุปคือเป็นลูกของคนข้างบ้าน อะ ครับ
ลูกชายคนข้างบ้านมาก่อเหตุแบบนี้หลังจากนั้นก็เงียบหายไป
ผ่านไปปีนึงจาก สิบเก้า กันยา หกสี่
จู่อะบึ้ม มันมีเสียงดังที่หลังคาบ้านค่ะ
มาแล้วก็แบบเอ๊ะตกใจว่ามันมีเสียงอะไร
พอไปดูอุ๊ยตอนแรกเห็นขวดเบียร์อยู่บนหลังคาบ้านนะ

แล้วพอมาสิบตุลาเนี่ยตีสองค่ะ
เสียงระเบิดเป็นระเบิดปิงปองแบบที่คุณผู้ชมเห็นน่ะ

ทีนี้พอเห็นว่าเป็นคนเดิมไม่ไหวแล้วไง
ต้องโทรแจ้งตำรวจแล้วพอตำรวจกลับไปนะ
นึกว่าจะสงบเปล่าเลยค่ะคุณผู้ชม
ยังมาก่อเหตุอีกปลาระเบิดปิงปองใส่บ้านอีกสองรอบอะ

บางวันเนี่ยนะผู้ชายคนนี้บุกเข้ามาในบ้านเลยนะ อ๋อ

วันนี้ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้ร้อง

แล้วก็พาดูรอบรอบเลยว่าเป็นยังไงเนี่ยนะคะแม่ของเอ่อ

ฝั่งแม่ของผู้เสียหายจะพูดว่ายังไงค่ะ ทำไมเราต้องไปโรงพักบ่อยๆเดือนที่แล้วนะเดือนตุลาคมนะคะ
มาณห้าครั้งไปแจ้งความ จริงๆแล้วเราอยู่อย่างสงบ เราอยู่อย่างสงบ เราเป็นคนของสังคม เราช่วยเหลือสังคม ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนบ้าน

แล้วทำไมทำไมจะต้องมาทำกับเราอย่างนี้

ลูกสาวแม่ก็ท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว